บอกเลยว่าเล่นกับใครไม่เล่นเล่น

คือตั้งแต่เขาเปิดตัวว่าคบหากับเจชนะทิพย์

แต่ว่าล่าสุดเนี่ยมีกลุ่มตั้งเพจแอนตี้ขึ้นมา

เหมือนแบบว่าจะทำให้ความสัมพันธ์ของคู่นี้เนี่ยมันไม่ดีไม่ราบรื่นขึ้นมา
แต่เมพิชชนาธิสักอย่างเขาบอกเลยว่าเตรียมใช้กฎหมายเล่นงานเพจแอนตี้ให้ถึงที่สุดเลยนะคะ
จัดหนักเรียนคีย์บอร์ดกันเลยละกันบอกอย่างนี้นะคะ
ซึ่งหลังจากโดนกระหน่ำส่งข้อความด่าทอด้วยถ้อยคำหยาบคาย
รวมถึงพาดพิงหวานใจเจชนะทิพย์
จนทำให้เจถึงกับเหลืออด
คือปกติเจเขาไม่ค่อยจะตอบโต้อะไรใด

เข้าไปแสดงความคิดเห็นต่อกลับเพจแอนตี้ด้วยความโมโห
แล้วก็ถ้อยคำค่อนข้างหยาบคายนิดหนึ่งนะคะ

สาวเมย์ก็เลยออกมาเผยว่ารู้สึกไม่พอใจเหมือนกัน

หรือว่าสร้างเรื่องโกหกยุแยงให้ความรักของเธอเนี่ยพังลง
พร้อมกับย้ำชัดเลยว่าตอนนี้นะคะเร่งสืบหาตัวคนทำแล้ว

เราจะได้ทราบแน่นอนว่าใครเป็นคนทำ
ซึ่งเขาบอกเลยว่าเดี๋ยวจะเตรียมใช้กฎหมายเอาผิดให้ถึงที่สุด
ให้รู้เลยว่านี่คือเคสตัวอย่างเลยทีเดียว

ตอนนี้คือให้เพื่อนตำรวจเช็คแล้ว
เขาสร้างไอจีมาแล้วสิบกว่าอันนะคะ

เริ่มใช้คำแบบหยาบอะ
มีแบบคำว่าตอแหลมีคำว่าแบบ
อีนู่นนี่นั่นสร้างเรื่องแบบ

ว่ารักกันเราไม่ได้รักกันจริง
ก็มีด่าแฟนเมย์ว่าแบบ
หน้าเป็นแบบส้นอะไรอย่างนี้
แบบหาว่าเราไม่เอาจริงหรอกอะไรอย่างนี้
คือเหมือนพยายามทำร้ายจิตใจเราสองคนตลอดเวลา
แบบเหมือนเขาอยากกดดันให้เราเลิกกัน
คือเขาทำเยอะมากแล้วหยาบคายมาก
เมย์พยายามอดทนแล้ว

โอเคโซเชียลอาจจะไปไวจับยาก

แล้วการที่เขียนอะไรขนาดนี้

หรืออะไรเมียรักษาพาไปรักษาได้
เตรียมที่จะสืบหาว่าใครเป็นคนทำแล้วนะคะ
ซึ่งเมย์ก็วอนขอบอกว่าคือขอให้ทุกคนเข้าใจเจหน่อย
ว่าที่ทำไปทั้งหมดมีการคอมเมนต์ตอบกลับไป
ก็เพราะว่าอยากที่จะปกป้องเธอเท่านั้นเอง
เจออกมาปกป้องนี่ถือว่าแบบเขาน้อยแล้วนะคะ
อย่าว่าแฟนไปเลยว่าเพราะว่าแฟนใครใครก็รักอะค่ะ
เขาซ้อมอยู่เมย์ไม่อยากให้ไปเขียนว่า
เขาเปลี่ยนไปเขาคบเมย์แล้วอะไร
คือเราสองคนคือคนโดนกระทำอะค่ะ
แล้วเราก็อดทนมากแล้วอะไรอย่างนี้
แล้วเมย์ก็อยากให้แฟนเมย์เขาโฟกัสที่ฟุตบอล
ไม่อยากให้มาเล่นข่าวอะไรตรงนี้
เอาเป็นว่าเมย์จะพยายามจับคนร้ายคนนี้ให้ได้
ยังไม่หมดนะคะคือวันที่ห้าตุลาคม
ก็เป็นวันเกิดของเจชนะทิพย์
ถ้าใครติดตามไอจีของสาวเมย์ก็จะเห็นนี่แหละค่ะ

พร้อมข้อความอวยพรแบบหวานปนฮาเลย

ฉันรอเธอมาตั้งนานนานมากเลยรู้ไหม
แต่ไม่เป็นไรมาช้ายังดีกว่าไม่มา
พร้อมกับขอให้ท็อปฟอร์มในทุกนัดที่ลงแข่งด้วยนะจ๊ะ
ถึงแม้ว่าวันเกิดปีนี้จะไม่ได้อยู่ฉลองด้วยกันแต่ทุกวินาที

หวานไหมคะพี่เปิ้ลเคยมีการโพสต์ข้อความหวานอะไรอย่างนี้ถึงพี่จูนไหม